กรรมดีๆนะคะที่ชาวอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ได้ร่วมกันทำเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะนั่นก็คือการปลูกต้นราชพฤกษ์นะคะ
โดยมีการปลูกไว้ตามริมทางที่เป็นถนนการท่องเที่ยว
เพื่อร่วมกันเฉลิมพระเกียรตินั่นเองค่ะ
นายบุญเลิศบูรณูปกรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่
ร่วมกับสโมสรไลออนสมาคมสหพันธ์การท่องเที่ยวอำเภอแม่แตง
และประชาชนร่วมกันปลูกต้นราชพฤกษ์จำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ต้น
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสมหามงคลเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
ปลูกไว้ริมถนนบนเส้นทางการท่องเที่ยวนะคะ สายแม่แตงแม่ตะมาน
ซึ่งเป็นเส้นทางหลักของการท่องเที่ยวอำเภอแม่แตง
เป็นการสร้างความสวยงามให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือน
ได้เห็นความสวยงามของดอกราชพฤกษ์
หรือดอกลมแล้งซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดเชียงใหม่
นางอารี ชัยขันธ์ สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอแม่แตง
ได้นำต้นราชพฤกษ์ซึ่งถือว่าเป็นต้นไม้มงคล
ให้ช้างสองเชือกใช้งวงยกตะกร้าต้นไม้
มอบให้กับประธานในพิธี
แล้วก็นำต้นไม้ขึ้นบรรทุกล้อเกวียน
นำไปปลูกไว้ริมถนนสายการท่องเที่ยว
เพื่อให้ต้นราชพฤกษ์ออกดอกเป็นอุโมงราชพฤกษ์สีเหลืองสวยงามค่ะ
ก็จะสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว